ว่าถ้าทำพิธีกรรมแล้วเนี่ยโอ้โหจะอยู่ยงคงกระพันเลยนะฮะ
โอ้ พิธีกรรมเข้มขังเลย นี่คือพิธีกรรมแช่ว่านยาฮะ ค่ะ
เป็นพิธีกรรมทางศัยศาสตร์ชั้นสูงที่วัดเขาอ้อตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุน
จังหวัดพัททลุงโอ้โหคนเขาก็ไปกันเยอะคนที่เขามีความเชื่อด้านเนี้ยครับ
เข้าไปกันเยอะคนที่เขามีความเชื่อด้านนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเป็นพิธีสำคัญเลยนะที่วัดเขาอ้อนิยมใช้ประกอบพิธีกรรม
ก็คือพิธีกรรมแช่ว่านยานี่แหละเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์
อย่างแรกเลยนะเขาเชื่อกันอย่างนี้ว่าจะสามารถรักษาโรคภัยได้
แล้วก็เป็นการถ่ายทอดสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน
เขาบอกว่าเรื่องลือไปทั่วทิศเลยนะใครที่มีความเชื่อด้านนี้ก็ต้องมาที่วัดแห่งนี้
แช่ว่านยาเนี่ยเขาบอกว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งท่านลงไปนอนแช่ในว่านยาแบบนี้แล้ว
แล้วก็ได้ทำพิธีปลูกเสกตามหลักวิชาศัยศาสตร์จากพระอาจารย์ผู้มีอาคม
จะทำให้ชายผู้นั้นอยู่ยงคงกระพัน โอ้โห ตีรันฟันแทงอะไรแบบเนี้ยยิงแทงไม่เข้า
คือความเชื่อนะแต่ไม่ต้องไปทดลองหรอกนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่
แต่อย่างนี้เมื่อไปทำการแช่แล้วเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการรักษารักษาศีลรักษาตามข้อห้ามต่างๆ
อย่างเช่นเขาบอกว่าห้ามกินปลาไหลเลยไม่ได้เลยนะมะละกอก็ไม่ได้ผักใต้บ่อทุกชนิด
ผักตำลึงยังไม่ได้เลยและที่สำคัญห้ามผิดลูกเมียคนอื่น
ไม่งั้นไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำไปมันเสื่อมมันสลายมันหายลงไปอย่างแน่นอน

ประมาณนั้นแหละครับน้องใบตองยังไงซะขอขอบคุณภาพนี้กับข้อมูลดีจากคุณกิตติพล